แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพระจันทร์บ้าน
แม่บ้านพารวย
คุณรัก อัครวัฒน์อัครวัฒนพงศ์เจ้าของธุรกิจเลิฟสายไหม สายไหมแฟนซีเจ้าแรกของประเทศไทย
อร่อยอะ

ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงสุดท้ายของแม่บ้านพารวยกันแล้วนะคะ

เชิญเจ้าของธุรกิจมาพูดคุยแล้วก็แนะนำทางเลือก

เดี๋ยวจะส่งตัวแทนลูกสาวคนโตนะคะลูกกาว

แบบเมื่อกี้ หมีหรืออะไร อาจารย์เราน่ารักนะ เป็ด เป็ด ก็อันดับแรกความจริงแล้วคือต้องฝึกวิธีการหมุนก่อนครับ

หลักการคือหมุนให้ไวแล้วก็หมุนให้นิ่งที่สุด

เข้าใจนะ สอนแล้วไม่ต้อง

ค่ะ เริ่มชินแล้ว

คุณแล้วทำให้ดูหน่อยรูปรูปรูป

คุณรักไม่มีการกลัวไฟเฟยอะไรทั้งสิ้น

นี่ไงกาวลูก นะครับก็ หมุนไปเรื่อยก่อน หมุนไปเรื่อย
คือถ้าว่าอันนี้มันจะออกมาตรงกลางถูกไหมครับ
ถ้าเราอยากจะให้มันเกาะนี้ก็เลื่อน ไปขึ้นลง
เดินลงครับถ้าว่าอยากอยู่ด้านหน้าก็ถอยหลังมา
แล้วก็ค่อยแล้วก็พยายามหมุนเร็วนิดนึง
มันก็จะพริ้วจะพริ้ว อันนี้ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มไหมคะ?
ครับใช่ครับก็ อ่า เติมไหมฮะเติมไหมฮะ เติมเติมนะขนาดนี้พอไหมฮะ ได้ครับ โอ้ เติมน้ำตาลเพิ่มขึ้นไปแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ
คร่าวๆประมาณนี้นี่คือไซส์นี้ตรง
Body มันตัว แล้วเดี๋ยวเราจะแล้วเดี๋ยวเราจะ อ่าปุ๊บแล้วก็
ปากให้มันนะครับ ปากสีชมพูครับ แม่ถือ ปากสีอะไรดีคะ อ่า ปากสีชมพู ทำไม

มันก็จะรูดง่าย ชมพู่ค่ะ อุ้ยขึ้นมาเร็ว

แปะตรงไปตรงไปตรงกลางๆนี่ครับตรงไหนก็ได้ประมาณนี้ขึ้นอยู่ว่า
จะเอาปากใหญ่ปากเล็ก นะครับสมมติประมาณนี้แล้วกัน

อาพีชอาแปะตา
มีโบด้วยมีโบ

จะเกษียณแล้วใช่ไหมไม่ทำงานในวงการแล้ว

อันนี้

เดี๋ยว ใส่ใส่เพิ่มนิดนึง ทรงมันประหลาด ใส่เพิ่ม อ๋อมันไม่

ใหญ่ใหญ่ไม่พอใหญ่ไม่พอ
ถ้าจะทำโบก็แล้วก็แล้วแต่บีบ อ๋อบี

อุ้ยเสร็จแล้ว
ปากนี่ครับ ปากตัดนิดนึง ปากอะ โอ้ตัด
ตัด

ได้เวลาสนุกแล้ว
เอาล่ะกาวพร้อมนะ แม่ใส่แล้วนะ พร้อมจ้ะ

พี่กาวหมุนสิหมุนสิพี่กาว หมุนครับหมุน
หมุนสิพี่ก้าว เออ นี่ไงนี่ไงแม่
กาวลูก เติมเติมเติมน้ำตาลเติม น้ำตาล มามามามานี่ใช้หลายกระบอกกันแล้วเราอะ นี่แม่ แม่ น้ำตาลมันหมดอะ น้ำตาลหมดอะแม่เอ้ย
นิดนึงฮะ อ่าครับเราหมุนเรา หมุนเราหมุนเราเตี้ยๆ เตี้ยๆอ๋อเตี้ยๆเหรอ

ทำไมต้องเตี้ยคุณรัก
ใหม่มันจะได้เกาะเพราะมันเดี๋ยวมันจะอ่ามันจะจัดเชฟลำบาก
อ๋อ เออไปถอย ถอยปะลูก แล้ว ถอยหลัง
เออได้กลมๆอุ้ยน่ารักอะ ยังไม่ทันออกเป็นรูปอะไรเลยน่ารักละ อ่าโอเค พอได้พอได้ครับ

ทำปากแม่

นี่ไงนี่ไงเห็นไหม ได้แล้วเหรอคะ

เอาเป็ดผู้หญิง เป็ดผู้หญิงพอแล้วค่ะคุณคะ

ครับ แล้วไงอะ แล้วหัวอัดอุดเออ
ครับ เออ อ่าตบมืออ่าโอเค
ครับ โอเค ตัดปากไว้เลยไหม ได้แล้ว ตัดปากก่อน
ก็ได้ครับ ปาก จะได้รู้ว่าเป็นปาก แป๊บนึงเดี๋ยว เอากรรไกร ตัด

กลางดีดี กินอะไรเลอะเทอะอะ
ครับโบครับโบเขาเรียก
โบโบโบโบเอาตายแล้วเรานี่น่ะโบสีฟ้าได้ไหมคะ ได้ได้
สีฟ้าแม่ เราจะได้รู้ว่าของดีกับของเสียต่างกันยังไง
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม

สีฟ้าเปล่าอ๋อฟ้าอุ้ยฟ้าน่ารักอะ
ป๊ามันดู

กาวก็ทำเป็นโบ

แล้วแปะบนหัวครับ แล้วก็มาปิด

นี่ก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้แบบเยอะมากเลยนะกับการแค่

สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณรักค่ะฝากข้อคิดดีสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้น
ทำธุรกิจอะไรแบบนี้บ้างค่ะ ก็อันดับแรกน่าจะเป็น
ของความชอบก่อนอันดับแรกนะครับ
แล้วก็อดทนในสิ่งที่เราชอบนะครับ
เพื่อที่ว่าให้ธุรกิจมันแตกต่าง

ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ผมได้นะครับ

เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ สอง หก ห้า ครับ

เป็ดกาบกาบกาบอะ

มองว่านี่นี่มันใช่คนที่เคยเห็นในทีวีมาก่อนหรือเปล่า